คุณผู้ชมฮะวันนี้เรามีเรื่อง
ตอนนี้ที่สบคเขามีการที่จะ
เคาะเรื่องของการคุมดอกเบี้ยเช่าซื้อรถทุกประเภท
ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ

เรื่องของเงื่อนไขและจะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคอย่างไร
ต้องฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

ใครไม่เป็นหนี้ไม่รู้รถหรอกครับว่า
ไอ้การหาเงินผ่อนหนี้ผ่อนต้นผ่อนดอก
เดือนต่อเดือนเนี่ยมันเครียดแค่ไหนแล้วคนเป็นหนี้ที่ต้องผ่อน
ต้นผ่อนดอกเดือนต่อเดือนเนี่ย เราจะรู้สึกเลยนะครับว่าเอ๊ะ
ทำไมวันเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน เพิ่งผ่อนเดือนที่แล้วไป
หยกเอ้ามาอีกแล้วเหรอ นี่เป็นความรู้สึกของคนที่ ผ่อน
หนี้ สองการเป็นหนี้เนี่ยมันทำให้ คนที่ผ่อนบ้านผ่อนรถ เขา
จะต้องตั้งคำถามมาตลอดว่า ทำไมดอกมันถึงโหดนัก เวลา
เราดูบินดูใบเสร็จเวลาเราไปจ่ายยอดเงินที่ผ่อนแต่ละ
เดือนท่านดูมั่งหรือเปล่าครับว่าแต่ละงวดที่ผ่อนไปนั้น
เนี่ยเขาจะแยกออกมาให้เราเห็นว่าเออในจำนวนสมมุติว่า
ผ่อนห้าพันบาทเนี่ยเป็นเงินต้นอยู่เท่าไหร่ เป็นดอกเท่า
ไหร่ เราจะเห็นว่า เงินต้นที่เราผ่อนไปแต่ละเดือนมัน
จิ๊ดเดียวเองฮะนอกนั้นเป็นดอก ยิ่งถ้าเป็น
ไฟแนนซ์เป็นลิสซิ่งของภาคเอกชนด้วยแล้วเนี่ยยิ่งหด
หนัก แต่ว่าคนที่เขาอยากกู้มาผ่อนบ้านผ่อนคอนโดผ่อนห้อง
แถวผ่อนรถยนต์ผ่อนมอเตอร์ไซค์ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนี่ครับ เมื่อ
ไม่มีทางเลือกอื่นก็รู้สึกว่าไอ้ความผิดปกติจาก
ดอกเบี้ยแพงเนี่ย นานนานเข้าก็กลายเป็นความปกติที่
เราต้องยอมจำนวน คำถามคือ แล้วเราจะทำกันยังไง ถ้า
พูดกันโดยความเป็นธรรมเนี่ย จริงในช่วงเวลาที่ผ่าน
มารัฐบาลโดยกระทรวงการคลังโดยธนาคารแห่งประเทศไทย
เขาก็พยายามอยู่นะที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้มาเป็นลำดับ
เพียงแต่ว่ามันมันช้าแล้วแก้ไม่ได้ดังใจคนเป็นลูกหนี้
แต่วันนี้เนี่ยมันมาถึงยุคที่ประชาชนลำบากจากสถานการณ์
โควิด รายได้ที่เคยมีอยู่หดหาย แล้วก็ไม่ถึงขนาดไม่มี
รายได้เลยก็มีเยอะ แต่ภาระการผ่อนต้นผ่อนดอก มันเป็นภาระ
ที่ต้องแบกรับหนีไม่ออกเอาเป็นว่าลำพังแค่หาเงินกิน
ข้าวไปวันวันก็ยังเอาไม่อยู่ ผมขีดเส้นใต้เรียกร้องเรื่อง
นี้มาตลอดเวลาว่า ภาครัฐบาลต้องชำเลืองมองปัญหานี้ให้
จงหนัก มองให้จริงจัง แล้วแล้วก็ต้อง ต้องแก้ไขให้ได้
มากกว่านี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย จะต้องหยิบปัญหานี้
ขึ้นโต๊ะ แล้วล้อมวงกันคิดว่าเออ จะช่วยเหลือเพิ่มเติมจาก
มาตรการที่เคยออกมาแล้วก่อนหน้านี้ ยังไงได้ไหม อย่าง
เรื่องการบ้านข้อใหญ่ของรัฐบาลของกระทรวงการคลังและของ
ธนาคารแห่งประเทศไทยนี่แหละตรงนี้แหละแต่ว่าระยะที่
รอแม่วันนี้ผมมาสะดุดตากับข่าวดีชิ้นหนึ่งครับ ข่าวดี
ที่พาดหัวว่าเฮคุมดอกเช่าซื้อรถสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ
ปี รวมไปถึงรถแทรคเตอร์รถไถด้วย สคบเร่งคุ้มครอง
คนใช้ รายละเอียดเรื่องนี้เป็นยังไงครับ รายละเอียดบอก
ว่า นาย ทศรอัด สนิทพันธ์ ท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานคณะ
เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ท่านบอกว่า
สคบเนี่ยได้เชิญภาคเอกชนจากสมาคมเช่าซื้อไทย
และสมาคมผู้ประกอบการเช่าซื้อจักรยานยนต์
ไทย เชิญมาทำไมครับ มาหารือร่วมกันเกี่ยวกับการปรับ
แก้ประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา เรื่องให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์และ
จักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้บริโภคในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด
โดยเฉพาะการเช่าซื้อหรือผ่อนค่างวดรถยนต์และจักรยานยนต์
ที่จะทำให้เดือดร้อนน้อยที่สุดนี่เป็นภาษาข่าว
แต่ที่จะขยายความให้เข้าใจได้ง่ายก็คือว่า
เชิญมาเพื่อจะมาหาแนวทางช่วยช่วยเหลือผู้บริโภค
เกี่ยวกับสัญญาเช่าซื้อให้ได้รับความเป็นธรรมให้มากที่สุด
แล้วนอกจากจะดูเรื่องดอกเบี้ยเช่ารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์แล้วเนี่ย

แทรคเตอร์ที่เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเขาซื้อมา
หรือเขาซื้อมาเพื่อไปรับจ้างไถเนี่ย
รวมทั้งจักรกลการเกษตรด้วยเนี่ย
อันนี้ ต้องไปดูเรื่อง เรื่องดอกเบี้ยให้เขาด้วย
ไม่ใช่เฉพาะมอเตอร์ไซค์รถยนต์อย่างเดียวแล้ว

คือเอามาอยู่ในหมวดธุรกิจที่สคบต้องควบคุมสัญญาได้
สคบก็จะมีอำนาจบังคับใช้
ให้ไปตามให้เป็นไปตามกฎหมายได้
ถ้าประกาศใช้ได้ภายในปีนี้มันก็จะดี
มาประเด็นสำคัญคือการควบคุมอัตราดอกเบี้ยครับ
การผ่อนรถจักรยานยนต์นั้นมีดอกเบี้ยสูงที่สุด
บรรดาเงินผ่อนทั้งหลาย

เขาจึงจะกำหนดเพดานดอกเบี้ยสูงสุด
ของอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปีว่า
ไม่ควรเกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ
ไม่ควรเกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ถือว่าถูก
แล้วยังมีเงื่อนไขอย่างนี้ด้วยครับเช่น
ถ้าท่านผ่อนอยู่ท่านฟังนะ ท่านผ่อนไปผ่อนไปแล้วเห็นว่า

เขาก็จะเปิดโอกาสให้ให้ผู้เช่าซื้อเนี่ย
ยกเลิกสัญญา คืนรถกลับไปได้
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องมีเงื่อนไข
ที่จะต้องตกลงกันในรายละเอียดทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าเปิดช่องไว้ว่าผ่อนไม่ไหวจริง
ยกเลิกสัญญาคืนรถกลับได้
ไม่ใช่ไม่ไหวจริงแล้วมายึดไปหน้าตาเฉยอย่างนั้นไม่ได้
แล้วสิ่งที่จะตามมาคือ
เรื่องการคิดค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนมือผู้เช่าใหม่
อาจจะเรียกค่าธรรมเนียมไม่ให้สูงเกินจริงไปมาก
เช่นไม่เกินสองพันบาท
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยพอจะขอเปลี่ยนมือผู้เช่า
คนใหม่เราจูงมือญาติพี่น้องไปเช่าแทน
โอ้โหเจอค่าธรรมเนียมหลังแอ่นเลยครับ
ก็ทั้งทั้งที่ก็รถคันเดียวกันนั่นแหละ
เหล่านี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่จะหารือกัน แต่หลักๆก็คือ
การเอารัฐเอาเปรียบกันจะต้องลดลง ความร่ำรวยมั่งคั่งระหว่างผู้ให้กู้
กับอีกฝ่ายหนึ่งความลำบากยากจนความเดือดร้อนของผู้กู้
มันเป็นความเหลื่อมล้ำมานานแล้วครับไอ้ความร่ำรวย
ผลกำไรต่อปี บริษัทตึกใหญ่โตมโหฬาร ผุดโผล่ขึ้น
แต่ว่าฝ่ายผู้ให้กู้ลำบากเดือดร้อน
เงินที่ผ่อนต้นผ่อนดอกมันคือหยาดเหงื่อของผู้ก่อกู้
ขอกู้ทั้งนั้น ไอ้ในภาวะปกติที่เศรษฐกิจมันดีอยู่เนี่ย
มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็ดีด้วยกัน
คนที่ไปกู้มอเตอร์ไซค์กู้ซื้อรถยนต์กู้ทำอะไรต่ออะไรมาเนี่ย
เขารู้สึกว่าเออดอกเบี้ยแพงหน่อย แต่เขาเอารถเหล่านั้นมาทำมาหากินได้
มาเพิ่มผลประโยชน์ให้เขาได้อ้าวเขาก็ไม่ว่า
แต่มาวันหนึ่ง สภาวะของผู้กู้ มันกำลังอยู่ในภาวะล้มระเนระนาดกันหมด

หนี้ก็ต้องคำนึงถึงแล้วต้องเห็นใจกันให้มากมาก
ต้องเรียกว่าเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกัน
การที่เจ้าหนี้นั่งนับเงินกองโตจากดอกเบี้ยแพง
ทั้งทั้งที่รู้ว่านั่นคือหยาดเหงื่อและสายเลือดของลูกค้าเราของผู้กู้
เหล่านั้นมันจะทำให้พวกท่านมีความสุขได้หรือครับ
นี่แหละวันนี้ก็อยากจะเน้นเรื่องนี้แล้วก็อยากจะชื่นชมไปถึงสคบ ที่เขาทำงานเชิงลุก
เอาเรื่องนี้มามาพิจารณา
เพราะว่าแม่ผมเคยดูคือไอ้ไฟแนนซ์เนี่ย
เคยดูตลกประเภทก่อนบ่ายเหรอ
ตลกคนหนึ่งก็ถามว่าไฟอะไรน่ากลัวที่สุด
ตลกคนที่ตอบบอกว่าเอาก็ไฟไหม้บ้านสิน่ากลัว
คนที่ถามบอกไม่ใช่ไฟแนนซ์เว้ยเออไฟ
ไฟแนนซ์น่ากลัวกว่าเพราะเราเราหนีไปที่ไหนก็หนีไฟแนนซ์ไม่พ้น
ตายไปแล้วลูกหลานยังถูกเผาต่อเลยครับ
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาเพื่อจะชื่นชมไปถึง คุณ ทะสอนอัด
ธนิธิพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

แล้วก็เราคาดหวังว่าขอให้ความพยายามของท่าน
ประสบความสำเร็จที่จะช่วยเหลือ
ผู้กู้ลูกหนี้ทั้งหลายทั้งปวงครับ

อาจารย์สุภาพพูดโดนใจจริงนะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ